เรื่องต่อไปนี้โอ้โหทำให้คนรักไก่ชนนี่หัวใจแทบสลาย
เกิดอะไรขึ้นไก่ชนมันก็พันมันก็ดี
ราคามันก็แพงต้องขุนต้องเลี้ยงกัน

สุดท้ายมีคนเข้าไปกิน
คนไม่ใช่คนสิเอาไปดูภาพก่อน
จะพูดว่าคนก็ไม่ถูกมันเป็นงู
โอ้นี่ไง กำลังสำรอกออกมาโอ้ยเนี่ยฮะ
สำลอกออกมาแล้วคือตายแล้วนะครับ
เจ้าของคือลุงสมบูรณ์ทูลกิจใจอายุหกสิบสามปีเจ้าของฟาร์มไก่ชน
เขาบอกว่าโอ๊ยมันเจ็บปวดเจ็บใจเหลือเกินนะฮะ
เลี้ยงกันมาไก่ชนสี่สิบห้าสิบตัว
อยู่ในฟาร์มไก่ชนในชุมชนพันธาตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ
เพื่อนบ้านช่วยคุณลุงเขาไปจับงูเหลือมยาวกว่าสองเมตรเนี่ยฮะ

คืองูเหลือมตัวนี้มันเข้าไปเขมือบกินไก่ชนของลุงแล้วก็จับเอาไว้ได้
ตอนที่ตอนไปจับงูเริ่มสำรอกไก่ออกมาแล้ว
ลุงสมบูรณ์บอกว่าเจ็บใจมากปกติเนี่ยพวกเขากับครอบครัวเนี่ยจะอยู่ในตัวเมือง
แต่ว่าด้วยความรักไก่ชนต้องเลี้ยงไก่เยอะอยู่ในเมืองไม่ได้
ออกมาอยู่นอกเมืองครับก็ทำเป็น ฟาร์มไก่ชน
รักกีฬาไก่ชนมากก็สร้างเล้าไก่ไว้ในสวน
เลี้ยงไก่ชนไว้สักสี่สิบห้าสิบตัวครับ
บริเวณรอบสวนก็จะมีต้นไม้มีย่าขึ้นรกทึบทีเดียว
ที่ผ่านมาเอ๊ะทำไมไก่หายไป
เป็นไก่ราคาแพงด้วยหายบ่อยจังเลย
แต่พอไปตรวจสอบมันก็ไม่ได้มีร่องรอยคนเข้ามาขโมยอะไร
แต่ก็สงสัยว่าทำไมถึงหายบ่อยจังหายได้อย่างไร
พอเมื่อวานเนี่ยไปในสวนนะฮะไปในเล้าไก่
กำลังกวาดทำความสะอาดล้าวไก่อยู่เอ๊ะทำไมมีเสียงไก่
เล้าร้องแบบตกใจวิ่งกันแบบ

ก็เข้าไปดูโอ้โหงูเหลือมขนาดใหญ่
กำลังกลืนกินขย่อนไก่เข้าไปครับ

ตนเองก็ตกใจวิ่งไปตามเพื่อนบ้านมาช่วยกันจับใส่กระสอบนะฮะ งูเหลือมครับงูเหลือมครับ ประมาณสองเมตร ประมาณสองเมตรครับผมครับ ยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
มากินไก่ตีลูกไก่ตีผมนั่นนี่ หมดไปหลาย
ตัวแล้ว กำลังจับได้วันเนี้ย ไอ้ผู้ร้ายนี่ ไม่ ไก่หายเราก็ไม่รู้หายไปไหนเนาะ
รู้ไม่รู้ว่าไกลหายไปไหน วันนี้ แล้ววันนี้มาเจอเลย
มาเจอพอดีเลยครับ อะเนี่ยฮะคุณลุง

ทำกับไก่ชนสุดรัก แต่ว่าก็ยังต้อง แต่ก็ยังต้องบอกนะว่าคุณลุงเองแกก็มีจิตใจเมตตา ไม่ใช่งูมาทำกับลุง งูมาทำกับไก่ชนขนาดนี้

โดนแบบว่าเขมือบไก่ชนสุดรักไปอะ
ก็ไม่ได้คิดจะฆ่าหรือว่าทำร้ายงูนะ
ก็คือใช่ให้กลับไปสู่ธรรมชาติ

เพราะว่างูเนี่ยเวลากินมันใช้เวลานาน

มันต้องขย่อนของที่มันกำลังกินอยู่ออกมา